ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องชวนยิ้มเรื่องน่ารักกันหน่อยนะครับ
อืมทำให้คลองมันสะอาดค่ะโอ้ยใครเห็นก็ต้องยิ้มแล้วก็ประทับใจ
ไปชมภาพกันหน่อยนี่เออน่ารักทีเดียว หมุนหางลงไปเลย
ชื่อว่าเจ้าอะไรเนี่ย โนเนะ แม้ตั้งชื่อ โนเน ชื่อโนเน
เวลาเรียกไงโนเน่โนเน่อย่างนี้เหรอ น่ารักทีเดียว เออ
มันแสนรู้มากนะกำลังว่ายน้ำจากริมเขื่อน
คลองหน้าวัดบางเตยกลางอำเภอสามโคกที่ปฐุมนะเพื่อไปคาบผักตบชาวาขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วก็ดึงขึ้นมาจากน้ำให้เจ้าของนำไปทิ้งก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่ได้ชมคลิปนี้มากเลย
แล้วก็จนเป็นกระแสในโลกออนไลน์มีคนแชร์ต่อเยอะมาก คือสร้างงานให้เจ้าของนั่นเอง
จากการสอบถามนางสาวสายทานทิพย์นุจจรัสนะฮะเป็นเจ้าของก็บอกว่า
สุนัขตัวนี้เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กเลยปัจจุบันหกปีแล้วนิสัยมันขี้เล่น
แต่ว่าเรียบร้อยนะเป็นมิตรกับทุกคนมันรักความสะอาดมากนะ
ถ้าฝนตกแล้วพื้นเปียกแล้วมันชื้นแฉะนะมันจะไม่เดินมาเลยนะ
คืออุ้งเท้าฉันจะต้องไม่แตะโดนน้ำ และอันนี้คืออะไรจ๊ะ เออไม่เปียก
คือก็รักความสะอาดไงอยากให้คลองสะอาดเออหากพามาเดินริมเขื่อน
จะเก็บขยะต่างเองนะเช่นลงไปเก็บกล่องนมถุงพลาสติก
แม้แต่กระโดดลงน้ำไปฆ่าผักตบขึ้นมาบนฝั่งแบบนี้
เจ้าของโนเนหน้าตาเหมือนโปรดิวเซอร์เราเลยอะ เหรอเออคล้าย

ที่สำคัญนะเธอเนี่ยไม่เคยสอนเลยนะแต่มันรู้มันทำเอง
เธอได้โพสต์คลิปนี้นะไปนานกว่าสามเดือนแล้วที่
มาก็มีนักท่องเที่ยวแวะมาตลาดน้ำ
ที่นี่นะที่เขาเลี้ยงเอาไว้ที่เขาทำงานเนี่ย
ก็จะไปถ่ายรูปกับโนเนะไปชมความน่ารักของมันแบบนี้
นะครับ เรียบร้อยนะแล้วเขาเป็นคนที่ชอบรักความสะอาด
อย่างถ้าฝนตกพื้นเฉอะแฉะนี่เขาจะไม่เดินเลยค่ะ
เขาจะแบบสกปรกเขาจะไม่นี่เลยเป็นรักษาความสะอาดมาก
ยิ่งมาตามริมน้ำที่เขาเก็บขยะนี่คือเราไม่ได้สอน
เขาทำเขาตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว จะเป็นพวกสวะกล่องนม
พวกกล่องข้าวที่ว่าคนเราทั่วไปกินแล้วชอบทิ้ง
แต่พี่เขาจะเก็บหมดเลย โอ้โหพูดแล้วอายไหมฮะ
คนคนทิ้งน่าจะอายหมาบ้างนะครับ
หมาเก็บแต่คนทิ้งลงไปนะฮะ
เจ้าของยังฝากบอกไปถึงคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับให้เลี้ยงเขา
รักเขาดูแลเขาด้วยความรักโดยส่วนตัวแล้วเธอก็เลี้ยง
ให้เป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงสุนัข
อย่าเห็นว่าตอนเล็กน่ารักโตขึ้นมาแล้วน่ารักลดลงและเบื่อเอาไปปล่อย
ไม่ได้นะกลายเป็นปัญหาสังคมถ้ารู้ว่าไม่พร้อมก็อย่าเลี้ยงตั้งแต่แรก
นะครับอันนี้ก็นำมาฝากนะเจ้าโนเนะนะครับ น่ารักเชียว